คุณผู้ชมคะที่วัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม
เขาได้มีการจัดงานลักษณะคล้ายกับงานวัด
มีเครื่องเล่นมีกิจกรรมบันเทิง
แต่ปรากฏว่าเครื่องเล่นที่เป็นลักษณะของกระเช้าเหวี่ยง
หรือที่เรียกกันว่าเครื่องเล่นปลาหมึกเนี่ยนะคะ
เกิดชำรุดแล้วก็เหวี่ยงแรง
กระเช้าหลุดออกไปนอกตัวเครื่อง

ปรากฏว่าตกมากระแทกพื้นอย่างแรงแล้วก็บาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
ในเรื่องนี้เจ้าของเครื่องเล่น
ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของบอกว่า

ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนอย่างเต็มที่

ตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาประมาท
เป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกธีรัฐทิพย์นพนัน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรธาตุพนม
จังหวัดนครพนมได้เข้าไปตรวจสอบเครื่องเล่น
ภายในงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนม
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
หลังเกิดเหตุเครื่องเล่นกระเช้าเหวี่ยง

ของบริษัทสตาร์นาซ่าจำกัด
เกิดชำรุดขณะหมุนอย่างแรง
ทำให้แกนบังคับเหวี่ยงกระเช้าหลุดลงมาหนึ่งชุด

ซึ่งนั่งได้กระเช้าละสองคน

เจ้าหน้าที่นำตัวส่งไปรักษาตัว

ทราบชื่อคือนางสาวเพ็ญพิชาลาดบาศรีอายุ สิบเก้า ปี
และเด็กหญิงสิริวัลลาดบาศีอายุ สิบเอ็ด ปี

มีบาดแผลบริเวณศีรษะ

ล่าสุดอาการของนางสาวเพ็ญพิชาก็คือยังไม่รู้สึกตัว
ส่วนผู้เล่นอีกแปดคนที่ติดอยู่บนเครื่องเล่น
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือลงมาได้อย่างปลอดภัย

กล่าวพบว่าสาเหตุมาจากสลักแกนเหล็กรองรับกระเช้าชำรุด
ทำให้แกนรองรับกระเช้าหลุดลงมากระแทกพื้น
เด็กที่อยู่ในกระเช้าได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจจะเรียกตัวนายสุวิทย์เสรีพงศ์อายุห้าสิบเก้าปี
ผู้ควบคุมเครื่องเล่นไปสอบสวนโดยละเอียด
เบื้องต้นตั้งข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
พร้อมประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบหาสาเหตุโดยละเอียด

และตรวจสอบพิจารณาว่าจะให้มีการเปิดบริการต่อหรือไม่ค่ะ
นายสุพจน์แซ่อึ้งอายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นผู้ดูแลจัดการสวนสนุก
ก็ออกมายอมรับเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่ามีเจ้าหน้าที่วิศวกรตรวจสอบเครื่องเล่นอย่างต่อเนื่อง

เปิดบริการมาเกือบ ยี่สิบ ปี
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แม้แต่ครั้งเดียว
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยานั้นนะคะ
เบื้องต้นทางบริษัททำประกันเอาไว้
พร้อมจ่ายชดเชยรายละ หนึ่งแสนบาท
และยืนยันว่าจะดูแลเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทุกด้านค่ะ